มาริลีนม้วนโร

ไม่คิดว่าจะผิดที่เดิมหรือผิดที่อื่นแน่นอน

อย่าให้ยมมาบาล กวัก มือเรียกนะ ก่อนจะนอนกับท่าน ยมมาบาล อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมมาบาล จะให้ไปไหนก็ ไป
แต่ว่าเรื่องมันยังไม่ได้จบแค่นั้นพี่แป๊

พี่ผ่านยมบาลแล้วพี่กระโดดเลย

มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณแป๊ะร้อง
แม่ ไม่ต้องหรอ

ร้องได้ให้ล้าน